เพราะว่าการผ่าตัดนั้นออกมาปลอดภัยแล้วก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ
หลังพบว่าลูกชายคนที่สามของครอบครัวศิลาชัยน้องออกู๊ด
มีปัญหาเรื่องตาเหร่หรือเลซี่อาย
จากสาเหตุกล้ามเนื้อตาไม่แข็งแรง
จนทำให้สายตาข้างที่ผิดปกติยาวถึง
ต้องเข้ารับการผ่าตัดทั้งสองข้างไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา

คุณแม่คนสวยจูนกัสมาได้ออกมาเปิดเผย
กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้โล่งใจมากขึ้น
เพราะที่ผ่านมามีการปรึกษาคุณหมอมาโดยตลอด
และหลังจากผ่าตัดน้องออกู๊ดก็จะหายเป็นปกติ
และออกจากโรงพยาบาลได้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ก็คลายกังวลแหละเพราะว่า
เราอยู่กับคุณหมอที่แบบอันดับหนึ่ง
สำหรับการผ่านเรื่องตาอยู่แล้ว
แล้วเราก็คุยกับหมอมาตลอด

รอวันนี้นะจริงๆแล้วเรารอให้แบบ

ก็หลังจากนี้เดือนหนึ่งก็ไม่ต้องปิดตาละ
เพราะปกติน้องปิดตา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงมา สี่ถึงห้า เดือนแล้วอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็เดี๋ยวเดือนหน้ามาเช็คอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ก็แค่อย่าไปขยี้ตา
อย่าโดนน้ำแค่นี้เองก่อน

เพราะว่าตอนนี้เขาผ่าตาขาว
กล้ามเนื้อสองมัดสองข้าง
แล้วก็มีไหมอยู่ข้างในตา
เพราะฉะนั้นห้ามขยี้ตาแค่นั้นเองค่ะ
นี่มันรวมอะไรรวมมิตรกันมากเลย